ตัวละครสำคัญทั้งแผงเมื่อกี้นี้นะ
เดี๋ยวเราจะพูดถึงคนคนหนึ่งแต่ดูวอลก่อน

ไร้มวยล้มต้มคนดู
คุณผู้ชมครับตัวละครสำคัญนะครับ

บอกว่าผมมีลูกน้องคนสนิท
เวลาผมจะให้เขาไปใช้จ่ายอะไรแทนผม

คุณคุณคริส องคริสรองคริส รองคริสร
รองคริสเนี่ยจะให้ตังค์รองคริสไป
แต่ลองคิดจะเอาเงินไป
ทำอะไรยังไงก่อนผมใช้คำนี้แล้วกัน

ถ้าเป็นนักข่าวอยากถามไหมล่ะเรื่องนี้
ก็กรูนเข้าไปสิครับกรูนเข้าไปสิครับ
ถูกแบบว่าลวงทั้งหมดเลยอะค่ะเราอยากจะชี้แจงในความบริสุทธิ์ใจยังไงบ้างคะ พี่ครับเรื่องบัญชีม้าครับสรุปแล้วคือเป็นยังไงครับเราอยากจะชี้แจงว่าเราได้ถือบัญชีม้าจริงหรือไม่จริงยังไงครับ

เราติดการพนันจริงไหมคะ

ก็ลูกพี่โจ๊กหวานเจี๊ยบ

อ๋อ ถ้าเกิดว่าลูกพี่โจ๊กอัคนีอะ ยิ้มหวาน
นี่แหละครับพันตำรวจโทคริสปริยเกต
รองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูทรสำรง

เกี่ยวกับบัญชีม้าหรือเปล่ามีปัญหาทางการเงินหรือเปล่า
ติดการพนันหรือเปล่า นอกจากนี้นะครับก็บิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนนั้นไม่พูดชื่อ
เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรหรือเปล่ากระทั่งช่วงค่ำ
กระทั่งช่วงค่ำล่ะครับคราวนี้มันเลี่ยงกันไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะน่าเป็นการนั่งโต๊ะแถลงข่าวดาหน้ากันมาแบบนี้แหละครับ
ได้ยินไหม ผมเป็นตำรวจผมไม่เล่นการพนันครับ ผมไม่เล่นการพนันอยู่แล้วครับ
ทนายอนัญชัยระบุว่านะครับหลังจากตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน

มีการกระทำโดยหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่หลายส่วน
ย้ำนะครับว่าย้ำนะครับว่า
คดีนี้ขอสู้แบบหลังพิงเชือกนะครับ

อยู่บนเวทีมวยไงไม่ใช่หลังชนฝา ถอยไม่ได้แล้ว นะฮะพอหลังไปชนเชือกปั๊บ

เข้าหาหลังไปชนเชือกปั๊บมันก็จะเด้งเข้าหา

คนนะทำผิดเนี่ยนะครับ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

ฝากเตือนในคนที่มาเผยแผ่เนี่ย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

อะไรที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณก็รู้เอง
อนันตชัยไม่มีมวยล้มฟ้องมาเยอะแล้ว

คือคุณดูนะคุณผู้ชมดูดูสีหน้าของ

พี่แต่ก็ต้องคิดอีกมุมนึงนะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมาออกสื่อแบบนี้

คือ มีแล้วก็อาจจะมาพูด ไม่รู้

มีหรือไม่มีก็ไม่รู้ พี่คิดดูเกิดสมมติมาแถลงก็แบบ

เหนื่อยเหลือเกินเครียดเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงเลย
มันก็ไม่ได้ป่ะ ก็ต้องตีเสียงแข็งไว้ก่อน
เอาล่ะแต่จับจับตาดูล่ะอยากให้ถึงวันจันทร์แล้ว

หวานเจี๊ยบเรียกโจ๊ก

ทุกสิ่งทุกอย่างและมีความแข็งแกร่งครับ

เป็นเคียงข่าวไปแล้วกันนะครับ

ซัดกลับแล้วเตรียมฟ้องกลับแล้ว

ห้าหวั่นใจไหมท่าน

หลังจากที่เมื่อวานนี้ทนายอนัญชัย

ทีนี้ก็เลยไปถามพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์

และคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทุกอย่างทำตามกฎหมายที่สำคัญ
คดีพนันออนไลน์ไม่ได้เพิ่งทำ

อันนี้เชื่อว่าชุดทำงานมีข้อมูล

ส่วนเรื่องการออกหมายจับตำรวจแปดนาย

ในส่วนนี้ตามข้อกฎหมายไม่ได้ระบุนะว่าจะต้องใส่ตำแหน่งหน้าที่การงาน
เพียงแต่ให้ใส่ในส่วนของชื่อให้ตรงตามทะเบียนราชแล้วก็รูปภัณฑ์
แล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชุดทำงานออกหมายจับตำรวจ
ด้วยการใช้สรรพนามนำหน้าว่านายนี่ อื
ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการดำเนินคดีกับบุคคลที่ประกอบอาชีพตำรวจ
บางครั้งก็ต้องยึดถึงเกียรติอาชีพหน้าที่การที่จะตัดสินใจไม่ใช้ยศตำรวจ
ก็ถือเป็นการป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจไง
ไปดูในกฎหมายก็ไม่ได้บอกเลยท่านต้องใส่ยศใส่ตำแหน่งนะครับ
งั้นถ้าต้องใส่ยศแล้วถ้าเกิดพลเรือนท่านมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต

ไม่งั้นเดี๋ยวศาลไม่รู้นะครับว่าท่านมีตำแหน่งใหญ่โต
สารจะได้ให้ไปออกหมายเรียกหรืออะไรไว้ก่อน
มันไม่ใช่นะครับศาลท่านพิจารณาจากพยานหลักฐาน
ยืนยันนะครับว่าชุดไปขอหมายได้ไม่ได้มีการปิดบังข้อมูลตรงส่วนนี้แต่อย่างไร
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ให้ดู
ให้ดูทางด้านดรฮิมาลัยผิวพันธ์เสฮิมาลัย
เขาเป็นใครล่ะอ้าวนี่
โพสต์ภาพน้องชายก็คือพลตำรวจโทไตรรงค์นี่แหละ
กำลังไหว้พระในห้องพระที่บ้าน
แล้วเขียนข้อความคือพี่ให้กำลังใจน้อง
เขียนข้อความเอาไว้ยาวเหยียดเลยคือสรุปใจความนะ
ว่าน้องชายผมเข้ามากราบแม่ที่บ้านบ่อยมาก
ปกติจะมาเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้ง
ก็คิดว่าน้องชายน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจ
วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องชายกลับเข้าบ้านประมาณทุ่มนิด
ก็คุยกันระหว่างที่คุยกันเนี่ยน้องเนี่ยมีสีหน้าเคร่งเครียด

ซึ่งคุณพ่อจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิด
เป็นคนที่ทำให้พลตำรวจโทไตรรงค์เลือกเรียนตำรวจ
ประโยคที่ว่าเป็นตำรวจทำบุญได้ทุกวัน
แค่ทำตามหน้าที่ก็ได้บุญแล้ว
เพราะว่าคนที่มาหาตำรวจคือคนที่เดือดร้อน

พ่อก็สอนว่าการประสบความสำเร็จในการรับราชการนั้น
ไม่ได้วัดจากยศหรือว่าตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน
แต่ให้ดูวันที่เกษียณอายุราชการแล้วมองกลับมา

ว่าได้ทำอะไรไว้ให้กับประเทศชาติบ้าง

มีเรื่องต้องตัดสินใจบางอย่างค่อนข้างกังวล
น้องชายบอกด้วยบอกว่าจะยึดถือคำพูดของพ่อที่สอนไว้
ต่อไปหนทางอาจจะลำบากแต่ถ้าไม่ทำ
นึกถึงคำสอนของพ่อที่ยึดถือเสมอมา

คนเก่งในสตชมีเยอะแต่คนที่กล้า
ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องจะต้องมีสักเท่าไหร่ พี่ชะ อืม
พี่ก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดไม่สบายใจมากราบพระ
กับแม่บ่อยนะเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้
อันนี้ก็เอาในมุมของพี่เอามุมของคนที่บ้าน

คุณผู้ชมอาจจะได้ยินทั้งที่แบบฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผล
ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหตุและผลเหรอ

ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถูกจับหรือคนที่ไปจับก็ตาม
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เพิ่งดูโพสต์ของพี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์

บอกเลยว่าข้อดีที่นายตำรวจระดับสูงทะเลาะกัน

แต่เขาบอกว่าทำให้เราได้รู้ว่าวงการตำรวจเหลวแหลกขนาดไหน
ไม่แปลกที่มีคนบอกว่าโจรที่น่ากลัวที่สุด
ไม่ใช่โจรที่ฆ่าคนตายมาอย่างโชคโชน
แต่เป็นโจรในเครื่องแบบ

ก็ต้องถามพลตำรวจโทอาชยอาชยนไกรทองครับ

ยอมรับว่ามีจริงเป็นงบในการปฏิบัติงาน
ซึ่งพบตรก็มีให้รองโจ๊กด้วย
แต่แต่เปิดเผยข้อมูลไม่ได้ฮะ
ท่านผบตรท่านมีงบรับที่จะให้ท่านรองผบตรไปทำงานนะครับ
แต่ว่าในเรื่องรายละเอียดต่างก็คงขอเปิดเผยไม่ได้นะครับ
ตรงจุดนี้เป็นเป็นสิ่งที่ท่านผบตรท่านได้พิจารณา
แล้วก็ดำเนินการกับท่านรองผบแต่ละท่านครับ
รายละเอียดก็คงเปิดเผยไม่ได้ครับ แต่ว่ามีให้ครับ

นะมันเงินประชาชนไม่งั้นเขาจะเรียกงบรับเหรอครับ

อันนี้ใช้ไม่ต้องมีใบเสร็จด้วย

ส่วนใหญ่เป็นภารกิจด้านความมั่นคงครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊กก็ย้ำอีกรอบนะคุณผู้ชมว่า
แต่ละเดือนเนี่ยเขาควักเงินตัวเองไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งล้านหก
บาทใช้ดูแลลูกน้องหลายสิบชีวิต

งบลับอย่างที่โฆษกตรเขาบอกไป
ก็คือหกแสนที่พบตรเป็นคนจัดสรรให้
แล้วเงินมันมาจากไหนเอาจริงมันดูเยอะมากเลยนะดอม

ถ้าฟังจากรองโจ๊กนะ

ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่ากำลังจะได้มรดกจากพ่อตา
คือกำลังจะได้ และไอ้ที่ผ่านมาใช้เงินจากไหนอะ กำลังจะ
แหม ระดับบิ๊กโจ๊กไม่ต้องรอมรดกหรอก

ท่านก็ยอมรับตามตรงนะว่าเป็นเงินของฝั่งภรรยา
เนี่ยเนี่ยอยากรู้
ซึ่งถ้าไปดูเส้นทางการเงินของมินนี่
ที่ มีบอกว่าเงินเนี่ยโอนเข้ามาตรงกับค่าใช้จ่ายของรองโจ๊กประมาณสามล้านกว่า
รองโจ๊ก ก็ถามกลับว่าจะรับเงินจากเว็บพนันที่ไหนสามล้านกว่า
เวลาเขารับทีกันเป็นร้อยล้าน
โจ๊กเผยอีกว่าเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนในการดูแลลูกน้องก็เป็นเงินตัวเองทั้งนั้น
โดยครอบครัวเนี่ยมีมรดกรวมกันที่ยังไม่ได้แบ่งเกือบพันล้านอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกไป
จึงเป็นไปไม่ได้ว่าจะรับเงินจำนวนนี้มาจากเว็บพนัน
และก่อนอันนี้เคยมีคนมาขอซื้อที่ดินบ้านของเขาเนี่ยมูลค่ากว่าร้อยล้านยังไม่ขายเลย
ยืนยันว่าบ้านของรองโจ๊กเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอย่างแน่นอน
ส่วนสาเหตุที่เปย์ลูกน้องไม่อั้นเนี่ย อื
ก็เพราะว่าต้องการให้งานที่ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด
รองโจ๊กยังบอกว่าตัวเองเนี่ย อ๋อนี่ไงที่เรามองหากันคุณผู้ชมฮะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง การ ปฏิรูปวงการตำรวจอะไร อะไร อะไร
ท่านนี่แหละยกให้ตัวเองเป็นการปฏิรูปตำรวจครับยังไง

เมียผมมีธุรกิจ พ่อผมก่อนเสียก็ให้พระไว้อะไรไว้ผม
จะไปขายก็ได้อะไรก็ได้ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนัน
อันนี้เราต้องตั้งต้นว่าเขากำลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมา
ล้านกว่าแต่ทั้งปีเนี่ยมันมียี่สิบกว่าล้าน อ้าวทำไมเงินเว็บพนันมันน้อยกว่าไอ้ ไอ้เงินยี่สิบล้านเพราะเงินยี่สิบล้าน
คือเงินผม โอ้โหมิน่าล่ะมิน่าล่ะเมียถึงจะให้ลาออกจำได้ไหมเมียถึงจะให้ลาออก ใช้เงินเยอะแล้วก็ไม่ได้อะไรก็เดือดร้อนอีก เอาเงินเมียมาล้านหกล้านหก

คุณผู้ชมครับหรือว่าอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของตำรวจที่รักลูกน้อง

แต่อันนั้นเขาระดับเล็ก
ไม่ระดับรองพบตรอันนี้เขาระดับเล็ก

นี่คือวัฒนธรรมการแก้ปัญหาในวงการตำรวจเหรอ?
ต้องถามคุณผู้ชมแล้วล่ะว่ามองเรื่องนี้ยังไง
มองว่าการที่ในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หรือลำดับลำดับหัวหน้าระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ย

เพราะมองว่า ก็เงินประจำไม่พอ อ่า

แบบนี้เป็นการปฏิรูปวงการตำรวจจริงหรือเปล่า

เพื่อจะได้คิดกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ

โจ๊กยืดอกรับจ่ายเงินหมื่นให้นักข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ

ท่านยอมรับว่าเคยให้เงินนักข่าวนะครับ

ไปทำข่าวทีหลายวันหลายวันหลายวัน
แล้วเราเล่าข่าวบิ๊กโจ๊กกันวันหนึ่งไม่รู้กี่ข่าว
ใช่ไงบางทีโอ้โหหลายภารกิจ
ก็ไปสี่ห้าวันก็ให้หมื่นนึงก็ไปกินข้าวกัน
น้องไปไปกินข้าวกันนะนี่แหละนะครับ
นักข่าวไม่เคยมาไถผมหรอกบิ๊กโจ๊กว่าอย่างนี้
ยืนยันว่าไม่ใช่สินบนเพราะว่านะครับ

แล้วก็ท่านเนี่ยเป็นคนที่
เอาเงินส่วนตัวนะครับทำอาหารกล่อง
เขาบอกว่าเฉพาะที่สโมสรตำรวจเนี่ย
วันที่แบบว่ามีการแถลงข่าว
ผมไม่แน่ใจนะว่าวันปกติปกติท่านสั่งด้วยหรือเปล่านะครับ
คือท่านก็สั่งมาเลี้ยงทีมงานด้วยข้าวกล่องอะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม ก็บิ๊กโจ๊กบอกไงแถลงบอกว่าอะไรนะหมดวันหนึ่งอะค่าข้าวนี่ไงสองแสนห้าเนี่ยนะครับเอาลองฟังบิ๊ก
ครับ เวลาไปทำข่าวผมหลายๆวันเนี่ยพวกนี้เขายกทีมไปนะครับคือผมก็ไม่ได้ไปดูแลเขาหมดอะนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไป
กินข้าวกัน สามสี่ คนที่ผมมองว่า กับ สี่ห้า วันมันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่า
ทางช่องให้มาแล้วนะเอ่อนะครับผมก็เห็นว่านักข่าวน้องๆเหล่านี้ เขาไม่เคยมาไถผมอย่างนี้ว่ะ
นะเขาไม่เคยมาขอเงินผมผมให้แค่เนี้ยตำ
วจให้เคสนี้มันจะผิดตรงไหนวะ สงถาม อืม ใช่
เหมือนเหมือนผมเป็นสารวัตรอยู่ชมบุรีเมื่อก่อน
ผมเรียกสื่อผมเป็นผู้กำกับใหญ่ผมเรียกสื่อ

เฮ้ยน้องเอาไปห้าร้อยค่ามารถสามร้อย
ค่ามันรถแต่มันไม่ใช่เป็นสินบนเนี่ย
อ่านั่นคือคำพูดของเขานะครับ
ขณะที่ทนายอนัญชัยชายเดชครับ
ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยนะครับ

ให้เงินนักข่าวมันก็เป็นสินน้ำใจเล็กน้อย

มันต่างกันไหมล่ะเออมันต่างกันไหมล่ะ
อันนี้อันนี้พี่เปี๊ยกบอกนะเอาลองฟังลองฟังเสียงหน่อยฮะ
บนนะครับ มันไม่มีการผิดข้อหา และผมว่าคุณจะดำเนินข้อดีข้อหาอะไรครับ เดี๋ยวก็โดนอีกแล้วครับ พนักงานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ย
บอกผมมานะ ถ้าใครโดนคดีเนี่ย บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะช่วย
สำหรับนักข่าวที่ถูกพาดพิงไปนะครับ
เอ่ยชื่อไปนะครับ
ติดต่อสอบถามทั้งทั้งสองท่านนะครับ
ซึ่งคนแรกท่านแรกก็รับสาย

อีกคนนะฮะอีกท่านหนึ่งก็อ่านไลน์แต่ก็ไม่ได้มีการตอบกลับ
แต่คุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมครับคือเรื่องที่พี่เปี๊ยกนะครับ
กับบิ๊กโจ๊กพูดเมื่อกี้ นะก็เป็นสินน้ำใจ ครับ
ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่เรื่องของจริยธรรมเรามีการตรวจสอบครับ
สมาคมวิชาชีพนะครับสมาคมวิชาชีพนะครับ
ได้เรียกมาเลยนะกี่สมาคมกี่สมาพันธ์
กี่สหพันธ์อะไรมามาคุยกันหน่อยที่เรื่องนี้ค่ะครับ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อที่จริงครับ
หากมีความผิดต้นสังกัดต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
อันนี้ไม่ใช่สั่งแต่เรียกร้องนะครับ
โดยมติของเจ็ดองค์กรวิชาชีพสื่อทั้งสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ
สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์
สหภาพแรงงานกลางสื่อมวลชนไทย
และสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทย
เขามีมติร่วมกันเห็นชอบ
เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
โดยต้นสังกัดของนักข่าวที่ตกเป็นข่าว
จะต้องแจ้งผลการตรวจสอบให้สาธารณะทราบ
หากพบว่านักข่าวรับเงินจากธุรกิจผิดกฎหมาย
จะต้องตรวจสอบเรื่องของจริยธรรมวิชาชีพ
และต้องส่งเรื่องให้ตำรวจดำเนินคดี
และขอเรียกร้องให้นักข่าวนะครับ
จะส่งข่าวต่อให้สำนักข่าวอื่นเนี่ยนะ
แสดงตัวให้ชัดเจนสิว่านะครับ
รับเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นค่าจ้าง
หรือค่าตอบแทนในการทำข่าว
อาร์ว่างั้นเถอะนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวงสื่อเหมือนกัน